คุณผู้ชมคะเราตามกันต่อนะคะเหตุเพลิงไหม้บ้านที่ตำบล ทุ่งสังอำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะแล้วก็เหตุการณ์นี้ทำให้ผู้หญิงวัยสามสิบสามปีซึ่งเป็นอสมเนี่ยถูกไฟคลอกเสียชีวิต
ณบ้านพักเลยนะคะ ส่วนฝ่ายสามีตอนนี้อาการโคม่ารักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนี่คือสภาพหลังจากที่ไฟสงบลงนะคะตำรวจหน่วยพิสูจน์หลักฐานกู้ภัยก็ต้องลงพื้นที่ไปตรวจสอบเพิ่มเติมนะคะ ค่ะ
เหตุการณ์เพลิงไหม้เนี่ยจุดเกิดเหตุก็คือบ้านเลขที่ หกสิบสาม หมู่สอง ตำบลทุ่งสัง อำเภอทุ่งใหญ่ จังหวัดนครศรีธรรมราช เหตุการณ์นี้ส่งผลให้นางสาวนิสาชน สวัสดิวงศ์อายุ สามสิบสาม ปี เป็นอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรือว่าอสม ถูกไฟคลอกเสียชีวิต ส่วนสามีของผู้ตายเนี่ยได้รับบาดเจ็บสาหัส ชื่อว่านายโยธินอายุ สามสิบหก ปี จากการสอบสวนนะคะทราบว่าก่อนเกิดเหตุผู้เสียชีวิตแล้วก็ผู้บาด
ก็คือสองสามีภรรยาเนี่ยเขานอนเล่นโทรศัพท์มือถืออยู่บนที่นอนแล้วก็มีการเสียบสายชาร์จทิ้งไว้ข้างที่นอนด้วยก็คือชาร์จไปเล่นมือถือไปประมาณนี้เนี่ยนะคะค่ะ
สักพักหนึ่งทั้งคู่ก็เผลอหลับไปทีนี้มารู้สึกตัวตื่นอีกทีหนึ่งก็พบว่าไฟเนี่ยมันไหม้ที่นอนผ้าห่มหูลามไหม้อย่างรวดเร็ว อืม
หลังจากนั้นสามีเนี่ยยังพอมีสติค่ะวิ่งออกมานอกบ้านมาขอความ ช่วยเหลือแล้วก็มาบอกชาวบ้านนะคะบอกว่าให้ไปช่วยภรรยาหน่อย ค่ะ
ภรรยาเนี่ยอยู่ในบ้านถามว่าทำไมภรรยาไม่วิ่งออกมาด้วย คือภรรยาเขาเนี่ยไม่สบายนอนปวดท้องลุกเดินไม่ไหวนะคะ อา ค่ะ
หลังจากนั้น ตัวฝ่ายสามีเนี่ยก็ล้มลงแล้วก็หมดสติไป ที่สุดแล้วไฟที่กำลังโหมลุกไหม้อย่างรวดเร็วแล้วก็รุนแรง
ไฟคลอกภรรยาเนี่ยค่ะฝั่งผู้หญิงเสียชีวิตนะคะ ทีนี้วันนี้สักประมาณ สิบโมงครึ่งที่ผ่านมาช่วงสายค่ะ
พันตำรวจตรีสุภวิทย์ชัยประพันธ์เป็นสารวัตรสอบสวนสภ.ทุ่งใหญ่ก็เดินทางไปที่จุดเกิดเหตุอีกครั้งหนึ่งนะคะ
เนื่องจากไอ้สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยทั้งพยานทั้งญาติชาวบ้านเนี่ยให้การบอกว่ามันมีข้อพิรุธเกี่ยวกับคดีนี้
ตรงไหนล่ะ ก็เพราะว่าพอไปตรวจสอบแล้วพบว่ากะโหลกศีรษะของผู้ตายเนี่ยมันมีรอยยุบ มีรอยแตกร้าวมีบาดแผลบริเวณลำคอของฝ่ายสามี อา โอ้
ก็คือนายโยธิน มีเลือดไหลคล้ายกับถูกของมีคมเนี่ยบาดนี่แหละทั้งหมดเหล่านี้เป็นประเด็นที่ญาติแล้วก็ชาวบ้านสงสัยว่าเอ๊ะ ค่ะ
อาจจะเป็นเหตุฆาตกรรมหรือไม่อย่างไร โดยเฉพาะขณะเกิดเหตุทำไมทำไมผู้เสียชีวิตถึงไม่วิ่งหนีออกมาจากจุดเกิดเหตุ อา ค่ะ
แม้ว่าจะปวดท้องเอาหน้าอยู่ในความเป็นความตายแบบนั้น
ก็ต้องลุกขึ้นไหวนะคะทำไมถึงไม่วิ่งออกมา
ทำไมถึงยอมนอนตรงนั้นให้กองเพลิงเนี่ย
เผาร่าง มอดม้วยมรณาสิ้นชีวิตไปแบบนั้นนะคะ
ล่าสุดช่วงบ่ายที่ผ่านมาค่ะพันธุ์ตำรวจเอกโชคดี
รักวัฒนภงภูมิกับสพทุ่งใหญ่นะคะก็ให้ข้อมูล
ตอบกลับมานะคะเป็นผลผ่าชนะสูตรศพของแพทย์
โรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชแจ้งบอกว่า
สาเหตุการเสียชีวิตของฝ่ายหญิงเนี่ยเกิดจากความร้อนไฟไหม้
ส่วนที่หลายคนสงสัยว่าอ้าวทำไมอะกระโหลกศีรษะเนี่ย
มีรอยยุบซึ่งแพทย์บอกว่าชี้แจงแบบนี้นะคะ
เกิดจากการแตกตัวของความร้อน คือถ้าเกิดว่าความร้อนเนี่ย
สสารโดนความร้อนจะขยายตัวใช่ไหมคะพอขยายตัวแล้ว
อากาศมันเย็นลงเนี่ยมันก็จะยุบลงได้ เนี่ย คุณหมอบอกว่า
หากเป็นการฆาตกรรมรอยยุบของกระโหลกจะต้องมีเลือดออกมา
ตามรอยที่มันแตกร้าวแต่นี่ไม่มีส่วนอีกประเด็นที่คนสงสัย
ว่าพยานเนี่ยพบว่านายโยธินสามีเนี่ย คุณผู้ชมน่าสนใจเหมือนกันนะ
นายโยธินสามีที่ตอนนี้สาหัสเหมือนกันเนี่ย
ไปซื้อน้ำมันมาก่อนหน้านี้และทั้งคู่ก็เคยมีปากเสียงทะเลาวิวาสกันด้วย
ค่ะ อาจจะเป็นคนลอบวางเพลิงหรือไม่อย่างไรตำรวจบอกว่า
เดี๋ยวต้องไปตรวจสอบหาพยานหลักฐานเพิ่มเติมจะไปกล่าวหาเขาเลยไม่ได้นะคะ
ทุกอย่างก็ต้องว่ากันไปตามพยานหลักฐานที่มันปรากฏ ส่วนฝั่งสามีเนี่ย
ก็คือนายโยธินตอนนี้อาการยังคงโคม่าสาหัสนะคะนอนพักรักษาตัวอยู่ที่ห้อง ไอ ซี ยู
โรงพยาบาลนครศรีธรรมราชส่วนสาเหตุการเกิดเพลิงไหม้ครั้งนี้
ตำรวจก็ยังเชื่อมั่นในใจลึกนะคะว่าน่าจะเกิดจากไฟฟ้ารัดวงจรเพราะอะไร
เพราะว่าไปตรวจสอบหลังจากที่เพลิงสงบลงแล้วเนี่ย
ไปพบว่าปลั๊กเนี่ยมีรอยเสียบไว้หลายตัวเลยนะ
คือพร้อมที่จะใช้งานและที่สำคัญ
สายไฟในบ้านหลังนี้ก็สภาพเก่าแล้วด้วยชำรุดแล้วด้วย
นี่น่าจะเป็นสาเหตุหลักมากกว่า
ที่ทำให้เกิดเหตุเพลิงไหม้ครั้งนี้ค่ะ

ก็ต้องดูหลายอย่างรวมกันประกอบกันด้วยนะคะ
ว่าตกลงเป็นเหตุฆาตกรรมหรือเปล่าหรือว่าเป็นอุบัติเหตุจริง